นี้ต้องบอกว่าแวดวงการเมืองค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะคะ
เพราะว่ามีคนดังในแวดวงบันเทิงอย่างฟิล์มรัฐภูมิมาเปิดตัว
ก็จะลงสู่สนามการเมืองกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ในนามของพักพลังท้องถิ่นไทย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะถูกท้วงติงเหมือนกันนะคะว่าการลงพื้นที่แบบนี้
จะทำให้มองว่าเป็นการได้เปรียบหรือเสียเปรียบทางการเมืองหรือไม่ค่ะ
ไปติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้พร้อมๆกันค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่จังหวัดลำพูนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ทั้งอนุสาวรีย์พระจามเทวี พระรอดลำพูน กู่ช้างกู่ม้า
และวัดพระธาตุฮิลิพุนชัยวรมหาวิหาร
โดยเจ้าอาวาสได้บายสีสวดเรียกขวานให้กับนายก
พร้อมกับให้พรขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีก ยี่สิบ ปี
นอกจากนี้ยังได้มอบพระรอดลำพูนเนื้อเงินให้ด้วย
ซึ่งบรรยากาศทุกที่ที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึง
ได้รับการต้อนรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
นายกรัฐมนตรียืนยันกับชาวบ้านว่า
โครงการประชารัฐไม่ใช่การหาเสียงทางการเมือง
ที่ลงพื้นที่ก็ไม่ได้เอาเงินมาแจก
แต่เป็นการมารับฟังเสียงจากประชาชน
ขณะที่พักพลังท้องถิ่นไทยเปิดรับสมาชิกเป็นวันแรก
ที่นอกจากจะมีนายชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูน
นายชื่นชอบคงอุดมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ยังมีนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์ม
ดารานักร้องชื่อดังที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรค
และเตรียมตัวลงสมัครรับเลือกตั้งสสด้วย
โดยพักการเมืองนี้เน้นนโยบายกระจายโอกาส

โดยจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพัก
ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้

แต่ว่าเป็นลงพื้นที่ในรูปแบบของดาราและก็นักแสดงนะครับ
ซึ่งเราเห็นนะครับความไม่เท่าเทียมในสังคม
เราเห็นความเจริญที่ไม่ทั่วถึง
พอดีได้มารับฟังนโยบายของทางพรรคแล้ว
ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับสิ่งที่ผมต้องการ
ด้านการประชุมวิสามัญครั้งที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย

มีแก่นำพักเดินทางเข้าร่วมอย่างพร้อมเพลียง
รวมไปถึงนายนัทธวุฒิประเสริฐสุวรรณ
อดีตสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาก็มาร่วมประชุมด้วย
นายภูมิธรรมเวชยชัยว่าที่เลขาธิการพรรค
กล่าวถึงความชัดเจนในการเลือกหัวหน้าพรรค
ที่มีชื่อของนายปานปรีพหิตธานุกร
อดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคว่า
หลังจากนี้จะไปพูดคุยว่าสนใจรับตำแหน่งหรือไม่
เช่นเดียวกับนายสมชายวงสวัสดิ์และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่การเสนอตัวของเจ้าตัวและการเสนอชื่อของสมาชิก
ยืนยันบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำพรรค
ส่วนนายสนอเทียนทองประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยยอมรับว่า
รู้สึกเสียใจที่นายฐานิตและนางตรีนุชเทียนทอง
หลานสาวและหลานชายลาออกจากพรรคเพื่อไทย
ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
โดยหลานทั้งสองคนไม่ได้มาปรึกษา

และขณะนี้ได้เตรียมผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งสสสระแก้วแล้ว
มั่นใจว่าจะได้ทั้งสามที่นั่งกลับมาเหมือนเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน